ผู้ก่อเหตุยิงกาดอาชีวะหลังการชุมนุมของกลุ่มราษฎร

เจ้าตัวเองยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัว
เมื่อวานนี้ก็รับทราบรับสารภาพไปแล้ว
กรณีมีกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดแล้วก็ยิงใส่กัน
หลังการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่แยกรัชโยธินเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้นายประชากรศักดิ์ศรีเท้าอายุ ยี่สิบ ปี กาดอาชีวะ
แล้วก็อดีตนักเรียนเทคนิคย่านปทุมธานีบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุค่ะมือยิงเนี่ยนะคะลูกศรชี้เนี่ยพยายามวิ่งหนี
แต่ก็ถูกรุมสกรรมจนบาดเจ็บเหมือนกันก็ถูกนำตัวในส่งโรงพยาบาล
ต่อมาตำรวจก็รวบรวมหลักฐานออกหมายจับ
ก็คือนายภาสกรพงศ์กุลอมรการอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เป็นอดีตนักเรียนอาชีวะย่านมีนบุรี
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยค่ะนายพีรวุฒิกุลอมรการอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นพ่อของนายภาสพงศ์เนี่ยก็พาลูกชายเนี่ยนะคะเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สน.พหลโยธินเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจก็สอบสวนไปนายพัสพงศ์พัสพงศ์ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเจ้าตัวบอกว่าเกิดจากการมีปัญหาส่วนตัวกับคนเจ็บ
วันเกิดเหตุพวกตนมาชุมนุมเพื่อเป็นกาดดูแลมวลชน
แต่ว่าไม่ได้สวมปลอกแขนยืนยันนะคะว่าไม่มีใครจ้างมา
เพราะแม้ตัวเองบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลก็ยังต้องออกเงินค่ารักษาเอง
คิดนะครับ ก็รู้สึกว่าฝั่งนู้นเขาจะชอบมาโพสต์แขวะพวกผม เรามาเพื่อเป็นการ์ดครับ เรามาเพื่อดูแลราษฎร ใช่ครับ แล้วทำไมไม่ติดปลอกแขน ก็ก่อนหน้านั้นน่ะคือมีคุยกันก่อนแล้วว่าใครจะไปก็ไปได้ แต่ว่าคือไปในฐานะราษฎร
คือปอกแขนอะไรห้ามติด ห้ามใส่
แต่ผมไปก็เห็นฝั่งเขาฝั่งที่มีปัญหากับผมเนี่ยเขาก็ใส่กัน

อาวุธปืนก็จะมีหัวหัวกาดเนี่ยนะครับเขาให้
เอามาแจกกันวันนั้นเลย ครับ อืมมันมี
ประเด็นที่สำคัญนะฮะจากการสารภาพของเขาแล้วก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะก็คือหนึ่ง
เขามาเป็นกาดดูแลรัศดรนี่เป็นประเด็นสำคัญละหนึ่ง
หัวกาดเขาให้มาก็คือปืน
หัวกาดที่เขาว่าหมายถึงว่าหัวหน้ากาด
อันนี้เป็นประเด็นที่สองที่สำคัญนะฮะ
เพราะว่าทางกาดผู้ชุมนุมเองเขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย

ค่ะ ส่วนทางพ่อของนายภาสพงศ์เนี่ยก็บอกว่า
หลังลูกชายเขารักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จเนี่ยก็เลยพามามอบตัวค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ยนะก็ขอให้ว่ากันไปตามกฎหมายแหละ

พนักงานสอบสวนแจ้งไปสามข้อหานะคะ ครับ
คือหนึ่งพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าฟันเฟืองธนบุรีนะครับ
เขามาโพสต์ต่อกรณีที่นายพาสพงศ์เนี่ยสารภาพแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าคำสารภาพที่โคตรแย่ของมือยิงม็อบ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ตัวคุณเองไม่เคยทำหน้าที่กาดหรือการดูแลมวลชนเลยด้วยซ้ำ

ทุกครั้งที่ออกไปทำหน้าที่กันไม่มีชุดของพวกคุณ
หมายถึงชุดทำงานของพวกคุณมาทำงานเลยแม้แต่คนเดียว
ส่วนเรื่องปืนพวกคุณโยนมาบอกว่าทางหัวหน้าแจกปืนให้ทุกคน
สำหรับกลุ่มฟันเฟืองไม่เคยพกปืนเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ถ้าพวกเรามีปืนจริงคงไม่ถูกดักทำร้ายมาแล้วถึงสามครั้ง
คำให้การของคุณมันไม่สมเหตุสมผลเลย
สร้างความแตกแยกหยุดสร้างสถานการณ์ได้แล้ว
เพราะยังไงก็ไม่มีทางทำได้
ฟันเฟืองทุกกลุ่มแตก ฟันเฟืองทุกกลุ่มเนี่ย จะไม่แตกกันนะฮะยังไงก็จะสามัคคีกัน
พวกคุณอย่ามาเสี่ยมอะไรประมาณนี้นะ

แหละถ้าคุณไม่ใช่กาดคุณอย่าอ้างตัวว่าเป็นกาด
เพราะกาดสวมปลอกแขนทุกคน
และสองหัวหน้ากาดไม่มีการแจกปืนให้กาด

ไม่ใช่ถ้าเสนอแต่ฝั่งของผู้ที่สารภาพอย่างเดียว
อ้างตัวว่าเป็นกาดเนี่ยเดี๋ยวฝั่งกาดจริงเขาจะไม่ยอม
ใช่ค่ะก็ฟังกันไปทั้งสองด้านนะคะ
ส่วนเรื่องของการก่อเหตุต่างเหล่านี้